ของพระกันต่อแต่อันนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีเป็นพระวัย หกสิบสอง ปีแกล้งอาพาธ คือท่านแกล้งอาพาธแล้วก็ไปเดินเรี่ยไรขอเงินไปเหมือนกับไปรักษาตัวแบบนี้ แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าคือรู้เห็นมานานและทนไม่ไหวแล้วค่ะก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้มาดำเนินการปรากฏว่าพอตำรวจมา ทีนี้ตีบทเป็นบ้าใบ้ ครับ ครับ เออ ครับ อืม
พูดจาไม่ได้ล้มตัวลงนอนแล้วก็ขัดขืนไม่ยอมให้จับด้วย นะคะ เออนั่นน่ะสิ คะเนี่ยค่ะ สภาพของพระนิพนธ์อุปถัมภ์ทิพยาอายุหกสิบสองปีสังกัดวัดแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี เขาบอกว่า แสดงเก่งเก่งนะพระรูปนี้เออ เออครับ
เขาทำทีเหมือนเป็นบ้าใบ้แล้วล้มตัวลงนอนแบบนี้ค่ะ
นินการเนี่ยมันเป็นเพราะว่าได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในตลาดเช้าอำเภอสัตหีบ
บอกว่าเห็นพระภิกษุสงฆ์เนี่ยออกเดินขอรับบิณฑบาต

คือลักษณะเหมือนกับออกมาจากโรงพยาบาลเลยอาภาษณ์แน่นอน
เหมือนถูกเจาะช่องท้องแล้วขับถ่ายก็ต้องขับถ่ายทางถุง
อะไรเนี่ยนะเตรียมอุปกรณ์มาเอง
พอใครเห็นเขาก็เลยสงสารนะคะ
ก็มีการใช้โทรโขงด้วยนะคือไม่ได้เดินเงียบธรรมดา
โทรโขงดัดแปลงมาจากเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ย
ประกาศขอเรียรัยรับเงินบริจาคเลยค่ะ
บอกว่าจะนำไปทำนุบำรุงศาสนา
ซึ่งจริงๆพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยเขาถือว่าไม่เหมาะสมอย่างมากนะคะ ครับ
ก็เลยมีการนำคณะพระพร้อมตำรวจสภสัตหีบมาตรวจสอบ
พอพระนิพนธ์เห็นเจ้าหน้าที่เท่านั้นแหละ อะ
ล้มฟุบแน่นิ่งแกล้งทำเป็นนอนสลบ นี่ฮะ
แกล้งบ้าด้วยแกล้งเป็นใบ้ด้วย
ไม่พูดเลยแม้แต่คำเดียวและไม่ให้ความร่วมมือใดทั้งสิ้นค่ะ
แน่นอนว่าทางด้านของเจ้าคณะเขาก็เลยต้องศึก

และก็ปั๊มลายนิ้วมือยินยอมรับความผิด
ทั้งที่แกล้งสลบมานานนับชั่วโมง
นะคะเนี่ยก็ต้องจับมือปั๊มอย่าง

แหมทำเป็นไม่ยอมเลยทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยฮะ
วายด้วยนะ ใช่เขาบอกว่าพระอื่นทำมากกว่านี้
ทำไมเขาทำแค่นี้ต้องมาจับศึกด้วย

จนตำรวจเนี่ยค่ะต้องเป็นคนจับทำพิธีลาศิกขา
แต่หลังจากลาศิขาแล้วยังไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
บอกว่ายังไงก็จะห่มเหลืองอีกอะฟังเสียงท่านหน่อยค่ะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องจับเปลี่ยนชุดเอง
กลายเป็นชุดขาวแล้วเพราะว่าไม่ได้เป็นพระแล้ว
โอ้โหเนี่ยแล้วต้องหิ้วปีกกันขึ้นรถนะคะ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายคือลักษณะที่ท่านพูดเมื่อสักครู่อะ
คือเหมือนเป็นคนใบ้เป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง

ครับ เขาบอกว่าแสดงเก่งแล้วก็อุปกรณ์ครบเลย